ที่เพื่อไทยครับลงพื้นที่ปราศัยหาเสียงครับ

เมื่อวานนี้พายุฤดูร้อนนะครับในพื้นที่ภาคอีสาน
นี่ต้องไปช่วยกันดันผลักขึ้นไปให้ตั้งเหมือนเดิมนะคุณ

นี่ขนาดนี่ขนาดคือลมเบาแล้วนะแต่แต่เห็นเสื้อปลิวไหมฮะ
แล้วกี่คนที่ไปช่วยค้ำไม่ให้มันพังลงมา

คือคนเขามาดูเนี่ยเป็นหลักพันหลักหมื่นไง
จอต้องใหญ่จะได้เห็นชัดใช่ไหมครับ
เพื่อจะถ่ายทอดบรรยากาศการประสัยของพักเพื่อไทย
พร้อมกับเครื่องเสียงล้มคลืนพังถล่มลงมาแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยกันพยูงไปดันไปยกฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามเมื่อวานนี้ครับ
จุดนี้คืออาคารอเนกประสงค์ผู้ใหญ่เฮง
อำเภออุทุมพรพิสัยเป็นเวทีปราศัยที่สามที่ศรีสะเกษครับ
ประชาชนเห็นเขาว่ามากันเรือนหมื่นนะฮะ
นี่ครับคุณเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย

ขึ้นเวทีไปกำลังจะปราศัย

เห็นว่ามีชาวบ้านที่มาฟังปราศัยเนี่ยเจ็บเล็กน้อยสามคนนะฮะ มีคนเจ็บด้วย
เจ็บเล็กน้อยเอาหายไวนะครับ
ทุกคนก็นั่งฟังปราศัยต่อ
จนจบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห อ๋อค่ะ
เพิ่งจะผ่านมรสุมใหญ่มานะครับ
หลังจากเกิดเรื่องนี้เนี่ยนะฮะคุณเศรษฐารวมไปถึงคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตร

เขาก็ไปติดตามสอบถามอาการคนเจ็บชาวบ้านที่เจ็บเล็กน้อย
นั่งอยู่ท้ายรถของกู้ภัยครับด้วยความเป็นห่วง
ยกมือไหว้ขอโทษขอโพยครับแล้วก็กำชับทีมงานให้ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย ค่ะ
ช่วงนี้พายุฝนฟ้าลมแรงให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับทุกคนครับ